มันมีพิรุษเห็นไหม

จะแบบส่องอยู่ข้างหลังดึงสายตาคุณผู้ชมอยู่เนี่ย
พิรุษโผล่กับคดีนี้ค่ะ
ทำไมจู่สามีออกไปนอกบ้านใช่ไหม

เจอเมียนอนตายอยู่ที่บ้าน

แล้วสภาพแปลกเลือดออกปากออกจมูกหน้าบวมปูดที่ไหล่มีรอยช้ำด้วย

ตำรวจนะเอาตัวผัวไปสอบปากคำ
เอ๊ะผัวให้การแป

พูดวกไปวนมาพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วเนี่ยบ้านนี้อยู่ที่ตำบลดงละครที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เมื่อกี้ที่นอนอยู่นั่นน่ะผ้าคลุมอยู่น่ะคือศพของเมียคือนางอุบลโพทองอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
แผลที่หัวมีใบหน้าขวาบวมปูด มีรอยช้ำที่หัวไหล่อื้อฮือ
เลือดออกปากออกจมูกแต่ว่าผ้าห่มเนี่ยคลุมร่างอยู่
แล้ว มีรอยเป็นคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่บริเวณโซฟาข้างๆศพด้วย
พอไปดูข้างบ้านคุณผู้ชมเห็นไหม
เศษขวดเหล้าอะ ขวดเหล้าขาวแตกอืม
แล้วเอ๊ะมือถือมือถือของผัวน่ะอยู่ อยู่ในฝาชี เนี่ย
อยู่อย่างนี้อย่างนี้มีขวดน้ำอยู่ด้วย
แล้วพอไปดูเบอร์โทรออกมีการโทรหนึ่งหกหก
ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวผัวก็คือนายสมบูรณ์ศรีสมบูรณ์อายุหกสิบหกปี
สามีของนางอุบลเนี่ยนะไปสอบที่สพดงละคร
ทีนี้ฝั่งสามีเองให้การแบบวกไปวนมา
พูดไม่เหมือนกันแต่ละครั้งค่ะบอกแบบนี้

แล้วพอสักห้าโมงเย็นเนี่ยออกไปตัดต้นบอล
ต้นบอลเขาไปตัดมาเอามาทำแกงอะแกงโบราณกินอะ
ทีนี้ออกไปตัดแถวโรงโรงดองผลไม้ใกล้บ้านนี่แหละ
แล้วเมียเมียอยู่ไหนเมียก็อยู่ที่บ้านนอนดูทีวีอยู่
ทีนี้พอกลับมาถึงที่บ้านเห็นเมียนอนอยู่ที่พื้น
ปกติเนี่ยเมียจะไม่นอนพื้นนี่นะ
ทีนี้พอไปดูอ้าวเลือดออกปากออกจมูกเลย
ตัวเขย่าตัวแล้วก็เรียกแม่แม่แม่ตะโกนเรียกค่ะแล้วโทรไปเบอร์หนึ่งหกหกเก้าทีนี้ ตอนโทรไปเนี่ยโทรไม่ติดทำยังไงอะผัวก็โทรหาลูกโทรหาหลานก็โทรไม่ติดอืม

ทีนี้ตัวผัวเนี่ยนะบอกว่าเมียผมกินเหล้าประจำ
อืมแต่ตัวผมดื่มนิดหน่อย
แล้วผมกับเมียเนี่ยนะก็มีลูกกันมาก่อนแล้ว
ก่อนที่จะมาอยู่กินกันแล้วแต่นี่ก็อยู่กินกันมาเป็นสิบปีแล้วนะ

เดี๋ยวนะนายสมบูรณ์เศษขวดเหล้าเนี่ย
ขวดเหล้าที่แตกอยู่ข้างบ้านมาจากไหน

เพราะว่าตอนที่ผมไปตัดต้นบอลมาทำแกงนะไม่มีเลย
ไม่มีเศษขวดเหล้าอะไรตรงนี้เลย

เห็นคอมเมนต์บางคนบอกผัวทำแน่ๆผัวทำ แน่ๆฟัง ไปก่อน ฟังไปก่อน อาๆ ค่ะใจเย็นใจเย็น
ไปดูวงจรปิดหน่อยคุณผู้ชมร้านค้าหน้าปากซอยเนี่ยจะเห็นว่า
ในสมบูรณ์คนเป็นสามีเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์นี่
แล้วก็มาจอดปุ๊บใส่กางเกงขาสั้นมาที่ร้านตอนเช้าเลย
ตามเวลาเนี่ยแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
มาซื้ออะไรมาซื้อเหล้า แล้วก็เปิดดื่มเลยนะ
แบบเหล้าเป๊กเหรอ เออดื่มไปแก้วหนึ่ง
ดื่มอยู่ดื่มอยู่ ปึ๊บ นั่นซดไปแล้ว มะขามเปียกไหม
แล้วก็กลับ ออกไปครับ หลังจากนั้นเนี่ย ไม่มี อ่า
ในสมบูรณ์คนเป็นสามี วกกลับมาอีกรอบ
ในอีกสองชั่วโมงถัดมารอบแรก แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีค่ะ
รอบสอง สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เออ ตอนนี้เดินเซเซแล้วนะดอม
เหมือนทรงแอดมาแล้วอะ คราวนี้สวมหมวกมาแล้วก็กางเกงขายาว อ่า
อ่าการแต่งกายเปลี่ยนไปนะ ซื้อเหล้าอีกหนึ่งขวดครับ ค่ะ
แต่เงินไม่พอครับเออขอตะไว้ก่อนติดไว้ห้าบาทอืม
แถมยังขอขนุนไปกินด้วยนะ ซึ่งนายสมบูรณ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ อืม
ไปนั่งกินเหล้าอีกร้านหนึ่ง ดอมเมื่อกี้เพิ่งเล่าไปเองว่า
วันเกิดเหตุอยู่บ้านทั้งวันแล้วมาออกไปตอนห้าโมงเย็น
แต่นี่ดอมเล่าเท่าไหร่เนี่ยแต่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้าทั้งนั้นพี่น้ำแข็ง
แปดโมงสี่สิบสี่สิบสามรอบหนึ่งสิบโมงครึ่ง
สิบโมงสี่สิบแล้วไหนอยู่ นี่มันขัดกับคำให้การ
นี่กล้องวงจรปิดเป็นพยาน ค่ะโอ้ ทีนี้พอเค้น
ตำรวจก็เค้นสอบสมบูรณ์นะเค้นหนักเลยสมบูรณ์มีท่าทีเครียด
อืม กลับคำให้การครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ อ้าว
บอกว่าตอนสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยผมไม่ได้ออกไปเอาบอนไปตัดบอนอะไร
ไม่ได้ออกไปซื้อของแต่นอนอยู่ในห้องนอน อ้าว
ส่วนเมียก็อยู่ตรงโซฟาผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
คือไม่รู้ว่าใครฆ่าเมียตายทั้งที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเปลี่ยนคำให้การใหม่ แล้วเนี่ย ใช่ อืม
จนเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตำรวจขอสารอนุมัติไหมจับค่ะ
ตัวผัวก็คือนายสมบูรณ์คนนี้นั่นแหละโดนข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตพยานหลักฐานคืออะไรอะ
นิติวิทยาศาสตร์ไง ผลการ ชนะสูตร ระบุว่าผมออกมาจาก ห้อง เล่นของเรานะครับ ครับ
หัวของผู้ตายเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากของแข็งไม่มีคมจนตาย
สภาพศพมันแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ก็ที่บอกไงบอกว่าหัวเนี่ย
อะไรนะมันมีหน้าก็บวมปูดด้วยมีแผลที่หัวด้วยอะค่ะ ครับ
ทีนี้ คือเขาบอกว่าพยานแวดล้อมมายืนยันว่าไอ้ตอนที่เกิดเหตุ
ไม่มีคนอื่นอยู่กับคนตายยกเว้นสมบูรณ์ผัวนี่แหละอยู่
ทีนี้ตำรวจก็เลยเอาตัวสมบูรณ์มาชี้จุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
ตอนที่ตำรวจเอาตัวมาชี้จุดน่ะสมบูรณ์สารภาพไหม
หรือเขาพูดว่าอะไรลองฟังค่ะ ไม่ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าเมีย แล้วเขาตายได้ไง ครับไม่ได้ฆ่า ผม
ผมก็ไม่ทราบทราบสาเหตุครับเพราะว่าผมนอนตื่นขึ้นมาออกมาก็เห็นเขานอนอยู่
แต่ต้องมีคนทำให้เขาตายใช่ไหมครับลุง ได้ยินเสียง ผมก็ไม่ทราบว่าไง ได้ยินเสียงไหมฮะ

ไม่เข้าใจครับว่าเพื่อนบ้านเขาก็ดีกัน

หรือว่าตาย ผมคิดว่า คิดว่า
ภรรยาผมอาจจะล้มผมคิดว่าเพราะว่าเขาล้มบ่อย

ว่าไม่ได้ทำและไม่ได้ยินเสียงอะไรเมียน่าจะล้มเอง
แต่ถ้าเกิดล้มเองหัวไม่มีแผลหน้าไม่บวมปูด

มีผ้ามาคลุมด้วยนี่ใช่ไหม ใช่ ใครคลุมอะ

เดี๋ยวจะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนครนายกนะ
เพราะว่าจนถึงตอนนี้ตัวนายสมบูรณ์ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ทำค่ะ

คือนางอุบลมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุวรรณสิรินะ
ลูกเล่าให้ฟังบอกว่าแม่อยู่กับนายสมบูรณ์มาแปดปีแล้ว
นายสมบูรณ์ชอบเมาทำลายข้าวของทำร้ายร่างกายแม่
หนูยังบอกเลยแม่เลิกเถอะอย่าอยู่ด้วยกันเลย

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสมบูรณ์น่าจะไปมีเรื่องที่โรงดองผลไม้

พอไม่พอใจอะไรบันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุ
เพราะว่าจากภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าสมบูรณ์
เดินไป ร้านชำ กินเหล้าไงแ ล้วก็เมาด้วยดูดูย้อน หลังได้ไหมนี่ไง
ไม่รู้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในการก่อเหตุหรือเปล่า